เด็ดเรามีตะภาพตัวสีทองมาให้ดูไปจับปลาแต่ดันมีตะภาพมาติดแทน

ติดตามพร้อมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ ค่ะ
มาดูกันเลยถึงแม้วันนี้วันที่สิบเก้าเพิ่งจะผ่านวันออกสลากไม่กี่วัน
แต่ว่าเนิ่นเอาไว้ก่อนตะภาพสีทองอล่ามให้โชคแน่คุณผู้ชม

ตภาพสีเหลืองทองอร่ำดูแปลกสวยแบบนี้ฮะ
ตอนแรกเนี่ยไปอยู่ในบ่อปลาแต่ว่าตอนนี้มาถูกเลี้ยงไว้
ที่บ้านเลขที่ สองห้าเอ็ด สองห้าหนึ่ง หมู่ สิบ
ตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
รหัสปรายศนีย์รหัสปรายศนีย์

ทางด้านของนายวินาศปลอดงูเหลือม
เจ้าของบ้านบอกว่าโอ๊ยปกติผมก็จะไปจับปลาในคอหมู่บ้านอยู่แล้ว

วันก่อนนำไอ้โง่ไอ้โง่มันเป็นคอนโดดักปลาเนอะ
จริงเขาไม่อยากให้ใช้กันนะเดี๋ยวมันจะปลามาติดเยอะ
เอาไอ้โง่เนี่ยไปดักไว้ตามปกติปรากฏว่าเอ้า
นอกจากได้ปลาได้ตะภาพสีทองมาด้วย
นะฮะแล้วมันโอ้โหเหลืองทองแบบนี้คุณผู้ชมก็ทำยังไงดีล่ะ
คือเขาเองไม่เคยเห็นตภาพแบบนี้มาก่อนในชีวิตก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ที่บ้าน
พอชาวบ้านรู้ข่าวแม่ขอมาดูหน่อยสิ
ด้านบนมันมีอะไรไหมล่ะอัคระอะไรตัวเลขอะไรไหม
มันจะให้โชคอะไรได้ไหมตรงท้องมันมีอะไรไหม
ก็เตรียมล่าสุดก็บ้านเลขที่นะฮะสองห้า
น่าจะซื้อกันทั้งหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็เหลืองทองอร่ามสักขนาดนี้
เอาล่ะค่ะเหลืองขนาดนี้แล้วเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะคะ
ไปหาโชคหาลาบกันต่อที่วัดสว่างอารมณ์แค
แถวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

ครับ คนที่มาขอโชคขอลาบจากที่นี่ก็คือตลกชื่อดังนะคะ
นุ้ยเชิญยิ้มนั่นเองค่ะคุณนุ้ยเชิญยิ้มมาที่นี่นะคะ
พร้อมกับคุณถั่วแระเชิญยิ้มนะคะ นำ นำคณะไปกราบนมัสการ ค่ะ
พระครูยะติธรรมานุยุทธ์นะคะหรือว่าหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาส
จากนั้นยังนำเครื่องเส้นไหว้ไปขอโชคขอลาบจากรูปปั้นท้าเวสุวรรณที่วัดเนี่ย
รับมอบมาจากวัดจุรามณีสมุทรสงคราม
ก่อนจุดประทัดไปหนึ่งหมื่นนัดเพื่อเสี่ยงทายขอเลขเด็ด
ขณะที่บรรดานักเสี่ยงโชคก็มาขอรุมล้อมถ่ายภาพเลขปลายประทัด

อันนี้ไงเลข ปลายประทัดยาวๆอะไรเนี่ย

ใครที่เข้าห้องน้ำนะคะจะต้องระมัดระวังค่ะ
หลายคนเข้าห้องน้ำปวดมากไงนั่งเลย

เพราะว่าอดีตสทระยองกำลังนั่งทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำ
กำลังหย่อนลงไปเลยค่ะหย่อนงูหลามตัวใหญ่
แลบลิ้นแผลบๆเลย ดูคลิปค่ะ เข้าของหานครับ มูลนิธิมาทำการจับนะ
คนเข้าห้องน้ำอีกกระโดดไม่ทันก็เรียบร้อยนะครับ

ออกมาแล้ว โอ้ยดูครับ
โอ้โห ดูนะครับ
ออกมาแล้วนะครับโอ้ย
โอ้โหดีมันไม่ฉกเขาก่อนเนอะ

ผู้ประสบเหตุถ่ายคลิปเองภาคเองเลย
พี่สมสุขโกศิษย์อายุห้าสิบแปดปี
เป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลนครระยองค่ะ
คือไปเข้าห้องน้ำกำลังจะนั่งบนชักโครก
แต่หันมองในโถส้วมเจออะไรอยู่ในน้ำ

บอกใส่กางเกงแล้วก็รีบวิ่งพลวดออกมาเลย

บอกว่าตอนแรกมูลนิธิที่มาเอางูหลามตัวนี้

ต้องเรียกเจ้าหน้าที่เทศบาลมาสมทบ
ช่วยกันยื้อยุดฉุดกระชากอยู่นานไม่ออกค่ะ

แล้วใช้ผงซักฟอกราดเพื่อให้มันลื่น

เป็นชั่วโมงนะคะถึงจะดึงเขาออกมาได้
คาดว่างูหลามน่าจะมาจากคลองอยู่ใกล้บ้านนั่นแหละ
เลื้อยเข้ามาทางท่อระบายน้ำโอ้โหตัวใหญ่
ไม่น่าล่ะเอาออกยากมันตัวใหญ่มากนะคะ
สำหรับใครที่มองหาว่าดูข่าวนี้
แล้วนอกจากจะเห็นงูแล้วจะได้อะไรเอาอย่างนี้ดีกว่า
พี่สมศุกร์บอกว่างูเข้าบ้าน
น่าจะเป็นเลขที่บ้านแล้วกันค่ะ

นี่หลังนี้ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เอามาดูแล้วกันนะคะว่า หนึ่งใช่ไหมหนึ่งกรกฎาคม

ยังอยู่ที่งูเหมือนกันอันนี้ก็งูในห้องน้ำ
แต่เขาว่ากันว่างูเนี่ยไปเต้นระบำในห้องน้ำ

อุ้ยเต้นระบำจริงอะ อุ้ย เต้นระบำ

นางบุญนำอายุหกสิบหกปีเจ้าของบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองสี่นะฮะ

บ้านนี้อยู่ที่กะบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เจ้าของบ้านไปแจ้งกู้ภัยมาช่วยหน่อยงูสิงมาอยู่ในห้องน้ำ

พอกู้ภัยมาก็นี่ก็พยายามไปจับ
ก็ภาพเมื่อกี้ที่เห็นมันก็พยายามจะหาทางออกแล้วเนอะนะฮะนะฮะ
ทีนี้เนี่ยก็ทางด้านของนายลักษวงศ์อายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นเจ้าของแผงพระเครื่องในกะบินบุรี

ยาวเอาวัดซะหน่อยละกันประมาณสักสองเมตรได้
ขณะที่ยายบุญเจ้าของบ้านเองก็บอกว่าหลานสาวเนี่ยไปเข้าห้องน้ำ ค่ะ

ยายพูดนะยายบุญนำที่เป็นเจ้าของบ้านต้องให้โชคแน่เลยมันเต้นระบำอยู่
มันมาดีไม่ได้มาร้ายยายว่าอย่างนั้น
ยายก็เลยเอาบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองสี่ของยายหมู่แปดรหัสไปรษณีย์สองห้าสองสี่ศูนย์เนี่ย
เดี๋ยวจะเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเผื่อมันจะมาสักเลขหนึ่ง

หมดแล้ว ก็ชื่อคุณป้าบุญนำยายบุญนำก็ต้องงูก็นำบุญมาให้ป้าบุญนำ

แล้ว แต่จะ พิจารณา นะครับ เค้ก ก็แล้วกันเนาะ